เรื่องของการปล้นร้านทองกันบ้างนะครับ
เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านทองในจังหวัดนครสวรรค์
ก็คนร้ายได้ทองไปเกือบสามร้อยบาทนะคุณมูลค่าหกล้านห้าแสนกว่าบาทนะครับ
ก็เรื่องนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจของนครสวรรค์พยายามที่จะเร่งไล่ตัวคนร้าย
จับกลุ่มตัวมาให้ได้ท้ายที่สุดก็สามารถที่จะจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้แล้วนะครับ
ตำรวจตรวจนับทองของกลางน้ำหนักเกือบสามร้อยบาท
ส่วนผู้ต้องหาเสื้อสีขาวที่นั่งก้มหน้าก้มตา
ก็คือนายนนทกรขาวพรายหรือว่าเข้อายุ สามสิบ ปี
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกของวันที่สี่ธันวาคม
ที่ร้านทองทวีชัยสี่อยู่ในตลาดสะพานดำอำเภอเมืองนครสวรรค์
เจ้าของร้านมั่นใจนะครับว่าคนร้ายแอบเข้ามาลักทรัพย์ทางหลังร้าน
เพราะประตูหน้าร้านไม่มีร่องรอยการงัดแงะ
ซึ่งตอนนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามที่จะตรวจสอบหลักฐาน
ตอนแรกไม่พบร่องรอยของการงัดประตูนะครับ
แต่ว่าเชื่อว่ามีการงัดฝ้าเข้ามาด้านหน้าร้าน
และขโมยสร้อยคอทองคำหนึ่งสลึงไป๑๓๘เส้นคุณ

แล้วมีสร้อยมีสร้อยคอมีกำไรมีแหวน
รวมน้ำหนักเกือบสามร้อยบาทมูลค่าหกล้านห้าแสนบาท

ก็นายนนทกรหรือว่านายเข้ก็รับสาภาพ
วันเกิดเหตุในช่วงเย็นหลังจากที่แม่บ้าน
ไปทางหลังร้านแล้วก็คล้องกุญแจประตูเอาไว้ที่หลังร้านเนี่ยนะครับ
พอแม่บ้านออกไปแล้วตัวเขาเองก็รีบเข้ามาสลับกุญแจ
โดยเอากุญแจที่เตรียมมาล็อกเอาไว้แทน
คือแม่บ้านแค่คล้องกุญแจไว้ ยังไม่ทันล็อก
ตัวเขาโจรเอากุญแจใหม่มา
เอาแม่กุญแจใหม่มาเอามาคล้องแล้วล็อกเลย

เพราะว่า เขาก็ถือ กุญแจอยู่คน เดียว ไม่มีใครเปิดได้ ใช่ครับคนร้ายเนี่ยถือกุญแจไว้คนเดียว
จนกระทั่งตกดึกคนร้ายเข้ามาที่หลังร้าน
และเอากุญแจไขเข้าไปขโมยทองในร้าน
แล้วก็หนีขึ้นรถโดยสารจากนครสวรรค์ไปจังหวัดแพร่
โดยได้นำทองจำนวนหนึ่งไปขายที่ร้านทองในจังหวัดแพร่

จากนั้นก็เดินทางต่อไปที่จังหวัดน่าน
แล้วก็นำสร้อยคอทองคำแล้วก็สร้อยข้อมืออีกบางส่วน
ไปขายที่ร้านทองที่จังหวัดน่านได้เงินสดมาอีกสองแสนกว่าบาท
ก่อนจะนำเงินทั้งหมดไปเข้าบัญชีธนาคาร
โดยก่อนจะลงมือนะครับนายเข้บอกว่าได้วางแผนมาดูลาดลาว
หาทางหลบหนีหาที่หนีทีไล่
แล้วก็ศึกษารายละเอียดของคนในร้านทองมานานเกือบหนึ่งเดือนแล้วนะคุณ
โอ้ก่อนจะสบโอกาสลงมือในวันที่ สี่ ธันวาคมนะครับ
ทั้งนี้นายนนทกรมีประวัติเคยถูกตำรวจนครสวรรค์จับกลุ่มตัวมาแล้ว
ในข้อหาพกพาอาวุธปืนและข้อหารักรถยนต์

เรียกได้ว่าเคยก่อเหตุลักษัพมาแล้วอย่างโชคโชน
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ตัวเองก็เป็นนักกีฬา
เป็นประตูเป็นโกของทีมฟุตบอลนะครับ